การที่มีการนับคะแนนอย่างต่อเนื่อง
หลังจากปิดหีบเลือกตั้ง สิบเจ็ด นาฬิกา
จนกระทั่งมีการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
ไว้ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อช่วงตีสามของเมื่อคืนนี้

มารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
รวมถึงท่าทีของพักต่างเขายังไม่แถลงออกมา
แต่ว่าเขามีท่าทีผ่านในโลกโซเชียล

เรามาดูคะแนนกันก่อนนะครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตเนี่ยนะครับ
ก็เตรียมที่จะแถลงผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ
ไม่เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันนี้
จากที่ล่าสุดหยุดการรายงานผลคะแนนเลือกตั้ง
โดยศูนย์รายงานผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
ไว้ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนี้

อันนี้คือคะแนนดิบนะหน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่

คือพักพลังประชารัฐก็อย่างที่เห็นแล้วครับ
อันดับสองคือพรรคเพื่อไทยนะครับ
อันดับสามอนาคตใหม่ ห้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด คะแนน
อันดับสี่ประชาธิปัตย์ สามล้านสองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด คะแนน
และอันดับห้านะครับภูมิใจไทย สามล้านสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบแปด คะแนน

เสรีรวมไทยเศรษฐกิจใหม่เพื่อชาติ
รวมพลังประชาชาติไทยนี่สิบอันดับแรก
ไล่ลงมาอีกนิดหนึ่งก็คือชาติพัฒนาพลังท้องถิ่นไทยประชามติ
แล้วก็รักผืนป่าประเทศไทยก็ไล่ลงมาต่อ
และเขามีการคำนวณที่นั่งจากการสรุปผลคะแนน

ก็มาดูซิว่าคะแนนแล้วก็ได้แบบแบ่งเขตเท่าไหร่
เอามาคำนวณเป็นปาร์ตี้ลิสต์ได้เท่าไหร่นะครับ
พักเพื่อไทยถ้าทั้งแบบแบ่งเขตและปาร์ตี้ลิสต์จะบวกกัน
ก็คือจะมีจำนวนที่นั่ง หนึ่งร้อยสามสิบสาม ที่นั่งในสภาจาก ห้าร้อย ที่นั่ง
พลังประชาบรัฐ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ที่นั่ง อนาคตใหม่ แปดสิบห้า ที่นั่ง
ประชาธิปัตย์ห้าสิบสองที่นั่งภูมิใจไทยห้าสิบสองที่นั่ง
ชาติไทยพัฒนา สิบเอ็ด ที่นั่ง เสรีรวมไทยเนี่ยสิบเอ็ด นะครับ
ประชาชาติหกเศรษฐกิจใหม่หกเพื่อชาติหกชาติพัฒนาสี่
แล้วก็รวมพลังประชาชาติไทยสี่รวมถึงพลังท้องถิ่นไทยอีกสี่นะครับ
อันนี้ก็คือตัวเลขที่ออกมาอย่างไม่เป็นทางการ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
แต่ว่าถ้าไม่เป็นทางการ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นตัวเลขที่สำคัญแล้วล่ะ
เดี๋ยวรอบ่ายสองกรกตน่าจะมีตัวเลขที่มีความเคลื่อนไหวออกมา

แต่ทีนี้ระหว่างนี้คุณผู้ชมพักการเมืองต่าง
เขาก็จะต้องรอการแถลงของกรกตตอนบ่าย

ถึงจะมีการออกมาแถลงท่าทีของพักอีกครั้งหนึ่งนะคะ

แต่ทุกพักก็บอกว่าขอให้คะแนนอย่างไม่เป็นทางการ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกมาก่อน

และเมื่อวานผู้สิทธิ์พยายามซักพยายามถามเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
ยังตอบไม่ได้ ยังตอบไม่ได้ฮะยังสงวนท่าทีกันไว้อยู่นะครับ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อเช้านี้นะคะก็มีความเคลื่อนไหวเป็นทางด้านของคุณหญิงสุดารัฐนะคะ
ก็มีการโพสต์ภาพช่วงหาเสียงแล้วก็มีข้อความบอกว่า
กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวรอความเคลื่อนไหวต่างเพิ่มเติม
ส่วนทางด้านนายอภิษฎเวชาชีวะนะคะ
ตอนนี้เรียกว่าเป็นอดีตหัวหน้าพักประชาธิปัตย์นะ
ก็เป็นคำพูดตามที่แถลงประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักเมื่อคืนนี้
ก็มีรูปภาพมีข้อความบอกว่า
ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ท่านมอบให้จะไม่ทำให้ศูนย์เปล่า
ก็ถ้าถอดข้อความจากการที่แถลงเมื่อคืนนี้
ข้อความสำคัญก็บอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ขอรับผิดชอบด้วยการลาออกจากหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
พร้อมระบุว่าความตั้งใจในการทำงานกับพักยังไม่เสื่อมคลาย
แต่ต้องรักษาคำพูดเพราะสิ่งที่เราสร้างให้สร้างให้ได้
ก็คือสัจจะของนักการเมือง
เมื่อวานพอพูดคำว่าสัจจะของนักการเมืองนะ
เสียงปรบมือให้กำลังใจของคนที่ไปลุ้นไปเชียร์อยู่ที่พัก

แล้วก็หลังจากที่เมื่อวานได้แถลงสั้นไม่ให้สื่อมวลชนถามต่อ
จริงสื่อมวลชนก็อยากไปสัมภาษณ์นะไม่เดี่ยวต่อ
แต่คุณอภิษฎก็บอกว่าก็ขอไม่ให้สัมภาษณ์ต่อ
แล้วก็มีคนที่ไปลุ้นไปเชียร์รวมถึงสมาชิกพักก็หลั่งน้ำตาอยู่เหมือนกัน
เมื่อเช้าคุณอภิษฎก็เลยถอดคำพูดที่แถลงเมื่อคืนนี้

ใช่ครับประชาธิปัตย์เมื่อเช้าเงียบเหงานะ

มีเพียงผู้บริหารและก็อดีตสอสอบางคนเดินทางเข้าพักนะครับ
โดยนายจุติไกรเลิกเลขาธิการพัก
เปิดเผยขั้นตอนจากนี้ไปว่า
จะมีการเรียกประชุมกรรมการบริหารพักภายในสัปดาห์นี้แหละ
เพื่อจะเลือกรักษาการหัวหน้าพัก
จนกว่าจะมีการเลือกกรรมการบริหารพักชุดใหม่
คำถามที่น่าสนใจที่สื่อถามคุณจุติ
เกี่ยวกับเรื่องของจุดยืนของพักหลังจากนี้

จะเข้าร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐหรือไม่
คุณจุติไกรเลิกเลขาธิการพักตอบแบบนี้
บอกว่ายังไม่ได้ถูกทาบทาม
ต้องรอหาบรือกับกรรมการบริหารพักชุดใหม่

มันตีความหมายว่ายังไงตีความหมายได้สองด้านเลยนะนะครับก็ต้องรอดูท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์อย่าง เขาเรียกชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ค่ะส่วนบรรยากาศทางด้านฝากฝั่งของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะคะ
หลังจากที่มีการแถลงไปเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้
เมื่อเช้านักข่าวก็ไปตามดูเหมือนกัน

ทั้งสื่อไทยสื่อเทศไปรอเหมือนเมื่อวานแล้ว
มีบางคนนอนรอไหมนอนรอทั้งคืน
คือแต่เมื่อเช้าไม่มีแกนนำเดินทางมานะคะ
แล้วก็ยังไม่มีการนัดแถลงข่าวกับสื่อมวลชนด้วยนะคะ
คำสัมภาษณ์ที่สื่ออยากจะสัมภาษณ์ก็แน่นอนแล้วครับ
เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลจะรวบจะรวมกับใครบ้างนะครับ
พรรคอนาคตใหม่บ้างครับเมื่อเวลาเก้านาฬิกาโฆษกพรรค
ได้แจ้งกับสื่อมวลชนว่าเดี๋ยวจะเริ่มแถลงข่าวถึงประเด็น
จุดยืนหลังและทิศทางของพักในเส้นทางการเมืองของพัก
ในเวลา สิบหกนาฬิกาวันนี้นะครับ
เพราะเมื่อคืนนี้ทางอนาคตใหม่ก็บอกไม่แถลงนะ

ขอมาแถลงหลังจากที่รับทราบผล
ไม่เป็นทางการ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างชัดเจนในวันนี้ก่อน

อนาคตใหม่ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่พักภูมิใจไทย
เมื่อเช้าก็ยังคงเงียบเหงานะคะ
ยังไม่มีแกนนำเดินทางเข้ามายังที่ทำการพัก
แต่สื่อมวลชนก็มาปักหลักมาเกาะติดความเคลื่อนไหว

คือถือว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญเหมือนกัน มากนะครับ
เมื่อวานคุณอนุทินก็ได้ให้สัมภาษณ์ส่วนหนึ่งแล้ว
บอกว่าขอบคุณประชาชนที่มาเลือกตั้ง
แล้วก็ไว้ใจสำหรับพักภูมิใจไทยนะครับ
ส่วนวันนี้ก็ต้องรอแหละทุกพักจะแถลงเมื่อไหร่อย่างไร
คงหลังจากที่กรกตออกมาแถลงบ่ายสองนะครับ
ส่วนกรณีซองบรรจุบัตรเลือกตั้งของผู้ใช้สิทธิ
เลือกตั้งนอกราชนาจักรประเทศนิวซีแลนด์

เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเวลิงตันของนิวซีแลนด์
บอกว่าเสียใจเหมือนกันนะรู้สึกอ่า
เข้าใจความรู้สึกของผู้ใช้สิทธิ์ทุกคน
และรู้สึกผิดหวังเสียใจอย่างยิ่ง
เสียงของผู้มีสิทธิ์ไม่อาจสะท้อนออกมาในผลเลือกตั้งครั้งนี้
ที่เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครช่วยเหลืองานเลือกตั้งทุกคน
ได้ร่วมเตรียมการและร่วมใจร่วมแรงจัดการเลือกตั้งนานกว่า สอง เดือน
ดำเนินการครบตามสามวิธี
ซึ่งในขั้นตอนการจัดส่งซองบัตรเลือกตั้ง
กรุงเวลิงตันในวันที่ สิบแปด มีนาคม
คือมีกำหนดถึงประเทศไทยสิบเก้ามีนาคม

อยู่เหนือการควบคุมของสถานเอกอัครราชทูตไทยนะครับ
เมื่อวานกรกตมีการแถลงเรื่องนี้
ถือว่าเป็นหนึ่งในหกประเด็นสำคัญที่กรกตออกมาแถลงตอนกลางคืน
ใช่ค่ะคือประธานกรกตก็ไล่เลี่ยงเป็นไทม์ไลน์ให้ฟังเลยนะคะ
สิบแปด มีนาเนี่ย ส่งคาโก้นิวซีแลนด์ มาจากไหนบ้าง ครับ
มีนานิวซีแลนด์ส่งถุงเมลให้กับการบินไทยครับ
มีนาถุงเมลมันตกค้างที่โอ๊คเลิน
แล้วก็ ยี่สิบสาม มีนาเนี่ยถุงเมลมาถึงคลังสินค้าการบินไทย การบินไทย
โอ้โหกว่าจะมาถึงยี่สิบสามแล้วนะฮะจริงต้องมาถึงวันที่สิบเก้านะครับ
แต่ตรงนี้เองก็ต้องดูว่าการนับคะแนนจะเอาไปรวมด้วยหรือเปล่า
จะนับไม่นับอย่างไรนะครับเพราะว่าเช้านี้สิบโมงเช้าที่ผ่านมา
คุณศรีสุวรรณจัญญาก็จะไปยื่นร้องกรกตอีกนะครับ
เรื่องของการที่บัตรจากนิวซีแลนด์มาถึงช้า
จะถือว่าเป็นบัตรดีนับหรือว่าจะเป็นบัตรเสียกันแน่
ใช่คือเรื่องนี้จริงมันก็สอดคล้องกับที่อาจารย์ปียบุตร
แถลงเมื่อคืนเหมือนกันพูดถึงเรื่องบัตรเนี่ย
ถ้าเกิดว่าบัตรมันไม่ได้มีเจตนาจะทุจริตบัตรตรงนี้ถือว่าเป็นบัตรดี
เดี๋ยวเรารอความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม